ส่วนเรื่องนี้ในโลกโซเชียลก็กำลังเป็นประเด็นประเด็นดราม่า
เพราะว่ามีผู้หญิงคนนึง

เมื่อเขาไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม
แห่งหนึ่งที่จังหวัดบุรีรำเขาบอกว่าคือเธอเปรียบเปรียบเทียบเลยนะครับ
บอกว่าเหมือนกับติดคุกเลยค่ะเพราะว่าสภาพหลายอย่างดูไม่ดีเลยค่ะ
อาหารก็ไม่ดีรวมถึงการดูแลก็ไม่ดีค่ะ
รีวิวมาอยู่โรงพยาบาลสนามวันแรก
นี่นะคะ ที่นอนก็จะประมาณนี้ ห้องน้ำนะคะ ห้อง
อาบน้ำ ที่ตักผ้า น้ำดื่ม ตรงนี้เข้ามา
รอข้าวนะคะ คือตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอะข้าวมาส่ง กี่รอบกี่รอบก็หมด แล้วไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อคืนอะแล้วนี่ตอนเช้าอะ หิว ข้าวมาส่งหมดอีกแล้ว
คือสองกุมารอะอดอดอยากอยากอะแล้วกูท้องอยู่นะ

โอ้โหเป็นการระบายออกมาทั้งน้ำตาเลยคุณนัทพงศ์
เดี๋ยวเมื่อกี้ตอนต้นคุณวรพรบอก

แล้วทำไมเขาให้ฟ้าทลายโจรฟ้าทลายโจรคนตั้งคันเขา

นี่เป็นส่วนหนึ่งที่เธอบอกทนไม่ไหวแล้ว

เธอพูดเลยว่าเป็นการจ่ายยาที่มั่วมาก
ทำไมเอาฟ้าทลายโจรมาให้เธอกิน
แล้วที่พูดอยู่ก็พูดไปร้องไห้ไป
เธอบอกว่าอยู่ที่โรงพยาบาลสนามแห่งนี้นะคะ
ใช้คำว่าอย่างกับอยู่ในคุกนะคะ

วันแรกที่เข้าไปรู้สึกว่าทุกอย่างมันแย่ไปหมดเลย
อาหารน้ำดื่มก็ไม่พอเหมือนต้องแย่งกันกิน

ตอนที่โพสต์เนี่ยที่ที่ถ่ายคลิปเนี่ยก็คือวันเอ่อ
รอบก่อนเข้ามาส่งไปเอาไม่ทันหมด
รอรอบต่อไปเอามาอีกไม่ทันอีกก็อดกินอีกครับ
ห้องน้ำสุดสกปรกไม่มีความสะอาดเลย
ของฝากจากญาติที่ส่งมาให้ก็ถูกยึดไป

แล้วที่ช้ำที่สุดก็คือการจ่ายยานี่แหละ

มั่วมากนะคะตั้งท้องอยู่
แต่ทำไมทีมแพทย์จ่ายฟ้าทลายโจรมาให้กินนะคะ
อยู่ได้แค่สองวันเธอตัดสินใจค่ะ
อาสาสมัครช่วยเจรจา

แล้วเธอยืนยันบอกทุกอย่างเป็นเรื่องจริง
ถ้ามีโรงพยาบาลสนามแบบนี้ยุบไปเลยดีกว่า
คนที่เขาเข้ามาเนี่ยเธอบอกว่าก็แย่อยู่แล้ว

คือจิตใจมันก็ไม่ได้ด้วยนะคะ
ของที่ญาติฝากมาให้หายหมด
โรงพยาบาลไม่น่าจะมายึดของฝากของผู้ป่วยแบบนี้ค่ะ

รีบไปอยู่หรอกถ้าแบบมันนั่นนะ
แล้วทีนี้พวกของที่ญาติฝากมา
ก็ไม่จำเป็นต้องไปยึดของเขา
ที่ที่ของฝากหนูให้น้องซื้อผลไม้ให้มัน

มันมันอันนี้ของดองเขาห้ามอยู่แล้ว

คราวนี้พอเข้าไปข้างในหนูไปลื้อไปหาดูหาย
เพื่อนหนูก็บอกว่ายายอะ
แกก็รอกินของฝากจากข้างนอกเนอะ

มีแต่คนอยากกลับเลยที่เข้าไปอยู่ในนั้น มันเหมือนใน

มันไม่ได้เหมือนที่กักตัวแบบดีเลยนะ

ยังไม่ได้เอ่ยว่าโรงพยาบาลสนามไหนนะคะ
แต่เห็นภาพนี้ขอช่วยลงไปตรวจสอบหน่อยเถอะค่ะ
ว่ามันเป็นจริงอย่างที่ผู้ป่วยเขาโพสต์มาหรือเปล่า
ไม่อย่างนั้นก็จะแย่นะคะสภาพจิตใจ